ช่วงนี้นี่หลายคนทานข้าวกันอยู่เอาส่งข้อความมาบอกก็ได้นะคะ
ใครที่ดูอยู่ผ่านทางไลน์หน้าจอจะส่งไลน์มาก็ได้

คือประเด็นเรื่องของการทานข้าวแล้วก็เพื่อนข้างห้องเนี่ย

บางทีเนี่ยอาจจะทะเลาะกันถึงขั้นเอาค้อนมาทุบหัวกันก็ได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนข้างห้องกินข้าว
แล้วเสียงของช้อนมันไปกระทบจานเสียงดังข้ามไปอีกห้องนึง

แค่นั้นน่ะเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งก็โมโหว่าเอ้ยทำไมเสียงมันดังจัง
ไปมาพอมาเผชิญหน้ากันนี่
ที่เราต้องเบลอภาพที่เราต้องทำสีย้อมสีแบบนี้
เลือดอาบเพราะว่าโดนค้อนทุบหัว
เนื่องจากกินข้าวแล้วเสียงช้อนกระทบจานมันเสียงดังอะ
นี่เหตุการณ์ที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัตน์
ก็ไปตรวจสอบเป็นเหตุคนทะเลาะกัน
ที่บ้านเช่าซอยหลังทางรถไฟซอยสิบเอ็ดค่ะ

คนเจ็บเนี่ยคือนายสุดเขตลาสันอายุสี่สิบสามปี

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี

แล้วช้อนผมเนี่ยมันก็ไปโดนจานข้าว
ก็เสียงดัง แล้วเพื่อนที่อยู่ข้างห้องเนี่ยจริงๆเขาเคยทำงานที่เดียวกันกับผมนะแต่ตอนนี้เขาย้ายไปทำที่อื่นแล้วชื่อว่านายประจินสมรศรีอายุยี่สิบหกปีก็ตะโกนด่าข้ามห้องมาเลยบอกว่าเสียงดังสงสัยประจินเขาคงนอนอยู่อะอะอันนี้สุดเขตบอกนะแล้วสุดเขตก็เลยตะโกนกลับไปเหมือนกันบอกว่าห้องกูคนละห้องไม่เกี่ยวกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเพราะว่าฝั่งนายประจินเนี่ยที่เขานอนอยู่เขาก็เลย
ออกมาเจอกันตัวตัวปะล่ะออกมานอกห้องปะล่ะพอมาเจอหน้ากันเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมฝั่งนายประจินเนี่ยเขาเอาค้อนมาทุบที่หัวของนายสุดเขตหลายครั้งจนเลือดอาบแบบนี้พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าแอบดูอยู่ในห้องที่แรกได้ยินเสียงด่ากันก่อนด่ากันข้ามห้องเลยนะแล้วก็ท้าออกมาเจอกันพอเจอหน้ากันเท่านั้นแหละ

มาแจ้งความและนี่เห็นไหมคะที่นายสุดเขตเขาถือชามข้าวอยู่เนี่ยเขาเอาให้นักข่าวดูบอกว่าเนี่ย เสียงมันดังแบบเนี้ยพี่ลองฟังละกันแล้วเขาก็ทำให้เราดูซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเสียงแบบนี้มันทำให้เพื่อนข้างห้องเนี่ยรำคาญจนผมนี่น่วมเลยเจ็บตัวเลยแต่สุดท้ายไม่ได้เอาความนะคะโอ้แค่เรื่องของช้อนกระทบกับจานมันกลายมาเป็นได้รับบาดเจ็บแบบนี้เลย เนาะ เออ มันกลายเป็นว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกายไปได้นะ คะ ใช่